คุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มั่นใจนะครับว่า
ดูจากปัจจัยณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการจำนำยุ้งฉางข้าว
หรือแม้แต่คำสั่งปลายปีที่อาจจะมีคำสั่งซื้อข้าวล็อตใหญ่ออกมาเนี่ย
น่าจะทำให้ระดับราคาของข้าวในช่วงปลายปีนี้
จะเห็นการขยับปรับราคาเพิ่มมากขึ้นครับ
นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักประหลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
หลังจากที่รัฐบาลออกมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าว
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้า
ทำให้เริ่มมีการดูดซับข้าวเปลือกหอมมะลิในตลาด
ส่งผลให้ราคาปรับขึ้นเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน
โดยขยับขึ้น ห้าร้อย บาทต่อตันจากช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน แล้วก็มองว่ามีโอกาสจะปรับขึ้นมากกว่า หนึ่งพัน บาทต่อตัน

ขณะที่นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยระบุว่า
นอกจากมาตรการของภาครัฐแล้วนะครับ
ยังมีแรงหนุนซึ่งเป็นปัจจัยบวกสำคัญจากคำสั่งซื้อต่างประเทศ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้ด้วย
ซึ่งหลายประเทศนั้นต้องสั่งข้าวไปบริโภคในช่วงตรุษจีน
ปกติครับทุกปีไทยจะส่งออกข้าวหอมได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน
แต่ว่าปีนี้อาจจะได้คำสั่งซื้อมากกว่า สองแสนตัน
เนื่องจากว่าราคาต่ำอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าดอลลาร์สหรัฐต่อตัน
จากปกติเนี่ยขายกันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
รวมทั้งยังมีคุณภาพที่ดีกว่าประเทศคู่แข่ง

บาท จากราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกเจ้า
ขยับขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน บาทต่อตัน จากสัปดาห์ก่อน หกพันห้าร้อย บาทต่อตัน
นะครับ และข้าวเปลือกเจ้ารอบแรกจะออกสู่ตลาด
ประมาณ หก ล้านตัน น้อยกว่าปีก่อน
ซึ่งอยู่ที่ตัวเลขประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านตันครับ
ส่วนข้าวหอมมะลิราคาตันละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
จากสัปดาห์ก่อนตันละ แปดพันห้าร้อย บาท
และสำหรับคาดการณ์ผลผลิตข้าวตลอดปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

จากการประเมินผลผลิตข้าวนาปีที่ออกในสิ้นปีนี้กลับสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน
โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมสูงถึง สิบเก้า ล้านตัน
แต่คาดว่าผลผลิตข้าวรอบสองหรือข้าวนาปรังที่จะเริ่มวางแผนการผลิต
ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าวจะออกมาไม่เกิน สี่ ล้านตัน
จึงไม่เป็นห่วงตลาดเท่าไหร่นัก เพราะว่าผลผลิตค่อนข้างน้อยครับ